มีหนุ่มโรงงานย่านปฐุมธานีโชคร้ายนะครับจอดรถกระบะไว้ริมถนนในซอยคลองหลวงยี่สิบเจ็ด
แต่ว่ารถถูกขโมยล้อแม็กซ์ไปทั้งสี่ล้อนะครับติดตามจากรายงานครับ
ผมเคยเห็นข่าวแบบนี้ครับแต่ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองครับผม
คำพูดของผู้เสียหายที่ถูกขโมยถอดล้อแม็กไปจนหมดทั้งสี่ล้อ
เจ้าตัวเคยเห็นแต่ในข่าวว่ามีการขโมยถอดล้อรถยนต์ตามสถานที่ต่างๆ
กระทั่งมาเกิดขึ้นกับตัวเขาเอง หลังนำรถยนต์ไปจอดไว้ภายในซอยคลองหลวง ยี่สิบเจ็ด
ย่านปฐุมธานี ผู้เสียหายระบุว่าทุกๆวันจะนำรถยนต์ไปจอดริมถนน
ภายในซอยที่เกิดเหตุเพราะหอพักมีที่จอดรถไม่เพียงพอ
จนกระทั่งวันนี้ขณะที่เดินมาที่รถเพื่อจะขับไปทำงาน
ก็ต้องตกใจเพราะว่ารถถูกขโมยล้อไปจนเกลี้ยง
เขาคาดว่าหัวขโมยน่าจะเล็งรถของเขาไว้นานแล้ว
เพราะบริเวณนี้มีเพียงรถของเขาเท่านั้นที่ถูกขโมยล้อรถไป
ความคิดของผมแวบแรกที่ผมเจอก็คือ
โดนเขาแล้ว คือโดนขโมยแล้วโดนแล้ว
เห็นรถอย่างนี้ก็ตกใจครับผมตกใจพอสมควร

ล้อรุ่นนี้จะเป็นล้อทั่วไปฮะ
แล้วก็ราคาก็ไม่ได้แพงมาก
ผมคิดว่าเขาน่าจะมาจ้องแล้ว
เพราะว่าก็คือว่ารถผมไม่ได้จอดตรงนี้จุดนี้นะฮะไม่ได้จอดจุดนี้จุดเดียวฮะ
หลังภาพรถของผู้เสียหายถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล
มีการแชร์โพสต์ของร้านขายล้อแม็กย่านปฐุมธานี
ที่ประกาศขายล้อรถมีลักษณะคล้ายกับล้อที่ถูกขโมยไป
เจ้าของร้านผู้ต้องสงสัยชี้แจงเพื่อความกระจ่างว่า
ล้อแม็กที่โพสต์ขายเป็นของลูกค้าที่นำมาขายให้ร้าน
เมื่อสามวันก่อนไม่ใช่ล้อแม็กซ์ที่ถูกขโมยมาอย่างแน่นอน
พร้อมชี้ให้เห็นความแตกต่างในจุดต่าง
ระหว่างล้อรถของผู้เสียหายกับทางร้าน

และย้ำหนักแน่นว่าทางร้านจะไม่รับซื้อล้อแม็ก

เพื่อป้องกันการถูกดำเนินคดีฐานรับซื้อของโจร

คาดว่าคนร้ายน่าจะนำไปโพสต์ขายในเฟซบุ๊ก
ยี่ห้อยางกับ ลายยางมันใกล้เคียงกันแต่มันจะไม่เหมือนกัน
ถ้าดูดีก็คือร่องกลางมันจะมีอยู่ไม่เหมือนกัน
แล้วส่วนรายละเอียดของล้อแม็กซ์ด้านใน
ก็จะมีทั้งล้อของผมมีฝาปิดตรงกลาง
แล้วก็ลักษณะของก้านก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้
แล้วก็จุดอื่นยังมีอีกหลายจุด
แต่ว่าจริงผมต้องมีข้อมูลจากล้อลูกค้าที่หายก่อน

แต่มันจะมีเป็นแบบไปขายตามพวกเว็บไซต์
หรือว่าเพจต่างในเฟซบุ๊กก็มีครับผม
ที่เขามีล้อตรงนี้แล้วมาขายกันอะไรมีครับ
ขณะที่ตำรวจสภ.คลองหลวงอยู่ระหว่างไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อตรวจสอบคนร้ายที่มาก่อเหตุ
และตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน